กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอมอิจฉาคนโสดทำงานกันอีกแล้วนะคะ
สำหรับคู่รักคู่หวานคู่เพื่อนซีที่ซีแบบมีอะไรพิเศษ

ฉันก็ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะสำหรับ
คู่รักหมากคิมเขาไปหลบฝนหลบแดดเมืองไทยหนูไป happy in love

เอาไปดูความหวานหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
คู่นี้ว่างเป็นไม่ได้ว่างเป็นไม่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวฉันขอตั้งชื่อข่าวก่อน
ข่าวนี้ชื่อว่ามนรักซากุระภาคสองเออ

คู่หวานแดนแพตตี้เนี่ยเขาเพิ่งจะเคลียร์คิวงานลงตัว
จูงมือกันไปสวีทพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นกันสองต่อสองเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะสองนักแสดงคู่จิ้นทั้งในจอแล้วก็นอกจอ
อย่างที่หลายคนรู้กันแหละว่าเออเขาเป็นอะไรกันนะคะ

หลบลมฝนเมืองไทยหลบรถติดติดไปท่องแดนซากุระกับเขาอีกคู่นึงค่ะ
โดยช่วงก่อนหน้าแม้ว่าจะไม่มีการโพสต์รูปคู่

แต่ว่าแฟนคลับคู่จิ้นเอ็มเคไม่ต้องเสียเวลาเดาให้ยากว่า
หมากไปกับใครคิมไปกับใครเออเขาก็ไปด้วยกันนั่นแหละคุณ
นี้นะคะเขาบอกว่าใครที่อยากได้เห็นช็อตมุ้งมิ้งก็คงได้สมใจกันแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าสาวคิมเนี่ยใจอ่อนนะยอมโพสต์รูปคู่กับเพื่อนร่วมทางสุดหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

แต่จริงน่าจะแบบถ่ายสวีทกว่านี้เนาะอุตส่าห์ไปเที่ยวเมืองสวยอย่างนี้
โอ้ยจะให้สวีทเบอร์ไหนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ที่ถ่ายที่ถ่ายรูปเดียวเนี่ยเออ
ที่งดงาม แต่ก็มุมเดียวกันไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไปด้วยกัน
แต่เขาก็มีแท็กกันแล้วใช่ไหมแท็กชื่อกัน ว่าใครเป็นคนถ่าย
คุณเบะปากใส่ดาราได้ยังไง
เปล่าดิฉันไม่ได้เบะปากลิฟต์มันติดปาก

ดิฉันไม่ได้มีอาการอะไรเลย สาบานค่ะ